นายหนึ่งที่นครปฐมเนี่ยคลั่งฮะ
บอกว่าหูแว่ว เห็นผีเจ้าที่

แล้วหูแว่วบอกมีคนสั่งให้ยิง
แล้วที่ยิงออกไปเนี่ยยิงพ่อตัวเองนะฮะ

ยิงพ่อจนเสียชีวิตกระสุนนี่เข้าศีรษะเลยนะครับ
แล้วยังไม่หยุดคลั่งนะฮะเมื่อคืนนี้
จับเมียกับแม่เนี่ยเป็นตัวประกันอยู่ในบ้าน

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยมาระงับเหตุนะฮะ
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งนาน

นี่ท้องที่สพนครชัยศรีที่นครปฐมนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา

ตำรวจนายหนึ่งยิงพ่อเสียชีวิต
แล้วจับแม่กับเมียเป็นตัวประกันอยู่ในบ้าน
เป็นบ้านพักที่ตะมนต์บางแก้วอำเภอนครชัยศรีนะฮะ

ท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุคือสิบตำรวจเอกวันเฉลิม
ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะฮะเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบราม
ของสพนครชัยศรีในพื้นที่นั่นแหละอายุสามสิบเอ็ดปีนี่
ใช้ปืนกล็อกเก้ามอมอนะครับยิงพ่อแท้ของตัวเอง
ก็คือคุณตาสำลีวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิตในบ้านพัก
แล้วก็จับแม่กับเมียเป็นตัวประกันขังไว้อยู่ในบ้าน
ตำรวจไปถึงสิบตำรวจเอกวันเฉลิมอยู่ในบ้านนะฮะ
ท่าทางแบบเคร่งเครียดถือปืนอยู่สุดท้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยแม่กับเมียออกมาได้ก่อนนะฮะ
ปลอดภัยทั้งคู่ แต่พ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ปิดกั้นพื้นที่เจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมง
ถึงได้ตัวสิบตำรวจเอกวันเฉลิมออกมา ตอนที่ออกมานี่ก็ท่าทางก็เหม่อลอย
พูดจาสับสน ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เดินออกมาแล้วนะฮะ บอกเขาหูแว่ว
แล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยก่อเหตุ
โอ้โหทุกผู้ชมฮะ เมียของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วก็เห็นสามีถือปืนเดินเข้ามาในห้องนอนก่อนจะวางปืนเอาไว้
ซึ่งสามีมีประวัติเคยรักษาอาการป่วยซึมเศร้า แต่ระยะหลังไม่ได้กินยา
หลังจากก่อเหตุแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปโยนทิ้งที่ป่ากกหลังบ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจค้นเจอนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับสิบตำรวจเอกวันเฉลิมเนี่ยออกเวรนะฮะ
เป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพนครชัยศรี
เวรก็กลับมาที่บ้านเมื่อวานนี้ซื้อเบียร์มาดื่มด้วย
ช่วงสามทุ่มครึ่งทุกคนในบ้านอยู่กันเจ็ดคนนะฮะ
มีเมียมีพ่อกับแม่มีตัวของเขาแล้วก็มีพี่ชายกับพี่สะพ้าย

ไม่รู้ว่ายิงระบายความเครียดหรือว่าคลั่งหรืออะไรยังไงนะฮะ
จนกระทั่งอีกทีนึงคือตีสามครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นเนี่ย ผู้ก่อเหตุอ้างว่าได้ยินเสียงแว่วมาจากโทรศัพท์มือถือของพ่อ
ที่เปิดคลิป อะไรก็ไม่รู้ฟังนะ แล้วก็หลับไป
ทีนี้เหมือนกับคลิปที่ได้ยินเสียงมาจากโทรศัพท์มือถือของพ่อเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของมือปราบ
การจับคนร้าย พอหลับไปเนี่ย สิบตำรวจเอกวันเฉลิมอ้างว่าได้ยินในคลิปเนี่ยบอกยิงเลยยิงเลย
ก็เลยใช้ปืนที่มีอยู่อะที่ว่าเมื่อค่ำยิงไปนัดหนึ่งอะยิงออกไปฮะ
ไอ้ที่ยิงออกไปเนี่ยกระสุนเนี่ยเจาะเข้าขมับขวาของพ่อนะฮะ โอ้โห แล้วก็ยังร้องเรียกหาพี่ชายที่เข้าไปนอนในห้องแล้วเนี่ย
เพราะว่าคิดว่าพี่ชายเนี่ยเป็นคนยิงพ่อ เออ แต่เมียของเขาเนี่ยมาแย่งปืนไว้ได้ก่อนนะฮะ
นี่ถ้าพี่ชายออกมาจากห้องเนี่ยสงสัยจะโดนยิงเข้าไปอีก นั่นสิคะ นี่พี่ชายเขาก็เดินถือไม้เท้ามานี่นะฮะ
เมียก็เลยเอาปืนเนี่ยแย่งมาเนี่ยแล้วก็โยนทิ้งป่ากกหลังบ้าน วันนี้ตำรวจก็ค้นเจอแล้วนะครับ
จากนั้นเนี่ยยังไม่หยุดนะฮะ คือหลังจากยิงพ่อจนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบังคับให้คนในบ้านห้ามส่งเสียงห้ามออกนอกบ้าน
แต่คนในบ้านก็ทยอยกันหลบออกมาได้ เหลือแต่แม่กับเมียของผู้ก่อเหตุที่ยังอยู่ในบ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ยฮะ กว่าจะเจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วก็ได้ตัวมาก็เกือบชั่วโมงเหมือนกัน
แม่ของคนก่อเหตุอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณยายสำเนียงนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยบอกว่าเห็นผีเจ้าที่เขาจะพูดอย่างนี้บ่อยบอกเห็นผีเจ้าที่
พอเข้าไปนอนกันช่วงที่นอนอยู่พ่อเนี่ยนอนติดริมหน้าต่างได้ยินเสียงลูกเนี่ยยิงปืนออกนอกบ้าน
ยิงปืนอยู่ที่นอกบ้านแล้วลูกก็กลับเข้ามานั่งในบ้าน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่บอกแม่ไม่รู้หรอกว่าพ่อเนี่ยถูกยิง ยังปลุกสามีอยู่เลยบอก
ออกไปห้ามลูกซิลูกยิงปืนอยู่เนี่ยแต่ไอ้ที่ลูกยิงอะตอนตีสามเนี่ย
กระสุนโดนเข้าขมับของสามีก็คือพ่อคนก่อเหตุเนี่ยโดนเข้าไปแล้ว
คิดว่าตอนนั้นเนี่ย เชื่อว่าลูกคงจะไม่รู้เรื่องหรอก
ว่ายิงอะแล้วโดนพ่อตายเพราะหลังจากที่ยิงออกมาแล้วเนี่ยโดนพ่อตายไปแล้วเนี่ย
ยังไปนั่งอยู่เฉยไม่พูดไม่จาอะไร คงไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าที่ยิงออกมาเนี่ย
โดนพ่อตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว ขณะเดียวกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทางฝั่งของ เมียของผู้ก่อเหตุนะบอกว่าเห็นแม่เนี่ยนั่งเรียกพ่ออยู่สักพักนึง
อันนี้เป็นลูกสะพ้ายนะฮะเป็นเป็นภรรยาของพี่ชายของคนก่อเหตุนะที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน
บอกเห็นแม่เนี่ยนั่งเรียกพ่ออยู่ แล้วสามีของเธอก็คือพี่ชายคนก่อเหตุ
ก็วิ่งไปหาน้องชายไปเขย่าตัวแล้วถามว่าทำพ่อทำไม
จากนั้นก็ออกนอกบ้านไปขอความช่วยเหลือส่วนตัวเธอเนี่ยได้แต่นั่งอยู่ในห้องเงียบ
ต้องปิดเสียงมือถือด้วย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้าย
พอเห็นเขาเครื่องปืนทิ้งตำรวจก็มาถึงพอดีสิบ
วันเฉลิมเนี่ยเครียดหลายเรื่องนะฮะจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
รวมทั้งเรื่องงานที่มีการถูกย้ายงานบ่อย

จะขอย้ายกลับไปแถวพุทธมณฑลที่เคยสังกัด
ส่วนผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณสุชาดาสุริคงที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้กล้องวงจรปิดปากซอยหน้าบ้านจุดเกิดเหตุนะฮะ

ตอนเช้ามืดวันนี้นะครับสี่นาฬิกาสิบสี่นาที
นี่คือพี่ชายของผู้ก่อเหตุนะครับ
ลงรถแท็กซี่ข้ามถนนมาฝั่งบ้าน
มายืนโทรศัพท์ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
ตีสี่สิบเก้านาทีคนในบ้านก็เริ่มวิ่งออกมาจากซอย
โดยพี่ชายคนนี้ที่เพิ่งเข้าไปเนี่ยก็ออกมาพร้อมกัน

ก่อนจะมีรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านมา
ก็เลยโบกขอความช่วยเหลือกัน
ตีสี่ยี่สิบสามนาทีญาติญาติทราบเหตุก็รีบมาที่บ้านนะ
วิ่งมา ก็สวนกับคนในบ้านที่วิ่งหนีออกมาจากตัวบ้านเหมือนกัน
จนตีสี่ยี่สิบเก้านาทีตำรวจกับกู้ภัยก็เข้ามาระงับเหตุนะฮะ
สพนครชัยศรีนะครับที่เป็น เจ้าของคดีนะฮะวันนี้มีการประชุม
คดีกันนะครับพันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอยุธยารอง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่าแม้จะมีแพทย์
มาร่วมสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็คือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมแต่
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสักถามปมก่อเหตุได้ ผู้ต้องหายัง
ของสภาพจิตใจ เดี๋ยวจะส่งไปสถาบันกรยารัชนครินทร์
เพื่อให้ยืนยันอาการทางจิตถ้ามีอาการทางจิตก็

พี่ชายคนก่อเหตุบอกว่าน้องเนี่ยป่วยจิตเวทมาหกปีแล้วนะครับ
แต่ว่าหยุดรักษาไปเมื่อปีที่แล้วปีหกห้านะฮะ
เพราะว่าน้องเนี่ยบอกหายแล้ว
บอกหายดีแล้วไม่กินยาไม่ไปหาหมอ
จนน้องเนี่ยย้ายสังกัดย้ายโรงพักมาอยู่ที่สพนครชัยศรี

ทีนี้น้องก็เริ่มมีอาการเครียดแล้วก็มีอาการกดดัน

วันไหนเครียดอยู่ที่บ้านคือยิงปืนขึ้นฟ้า

คือทุกคนในบ้านเขาบอกเขาเห็นแบบนี้เป็นปกติ
เขาก็เลยไม่ติดใจ ไม่ไม่ปกติค่ะอันนี้ผิดกฎหมายนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย แต่เขาเจอจนชินเมื่อคืนเนี้ย
เสร็จงานใช่ไหมออกเวรซื้อเบียร์มานั่งดื่มสามทุ่มยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ปกติแล้วตำรวจเนี่ยถ้าสภาพจิตใจเป็นแบบนี้นี่

ไม่ก็ไม่ควรนะยิ่งพกปืนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทางต้นสังกัด
หรือว่าเขามีการประเมินสภาพจิตหรือว่าตรวจสอบกันยังไง

เอาเป็นว่าพอเมื่อคืนนี้สามทุ่มเขายิงปืนขึ้นฟ้าคนในบ้านก็เหมือนกับ

จนตีสามเดินออกไปนอกบ้านแล้วยิงอีก
แม่นอนอยู่กับพ่อในห้องแม่ได้ยินเสียงปืนก็คิดว่าเอาอีกแล้วยิงอีกแล้ว
ปลุกพ่อ ไปดูลูกมันหน่อยสิมันยิงปืนอีกแล้ว

ตอนนั้นพ่อตายไปแล้วเพราะว่ากระสุนเนี่ยเข้าขมับขวาพ่อฮะคงไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าแต่ว่ายิงเข้ามาในบ้าน
โดยอ้างว่าหูมันแว่ว ได้ยินเสียงในโทรศัพท์มือถือของพ่อแว่วมาแล้วก็หลับไป
แล้วเสียงในโทรศัพท์มือถือมันดังมาอีกบอกยิงเลยยิงเลยก็เลยคว้าปืนมายิง

เมื่อวานนี้เนี่ย บอกกับพ่อว่าอยากจะบวชสักสามวัน
ไปดูเลิกยามที่วัดมาแล้วคือเดือนหน้าจะบวช แต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนยิงพ่อซะแล้วนะฮะ
พ่อตาของสิบตำรวจวันเฉลิมนะครับ วันนี้มาเยี่ยมลูกเขยที่โรงพักนะฮะ
บอกว่าลูกเขยเนี่ยคล้ายกับจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ
วันนี้มาเจอหน้าเนี่ยยังยิ้มแย้มอยู่เลย
สงสัยจะเป็นอาการป่วยทางจิตนั่นแหละ
แล้วสิ่งที่เขาฝากเอาไว้ก็คือฝากดูแลลูกชายกับลูกสาวสองคน

ด้วยเมาด้วย
เขาหูแว่วไง อืมเขาแว่วว่าอะไรคะ
ในเปิดยูทูปอะแล้วมันมีเสียงว่ายิงเลยยิงเลย

แต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็คือใครทำ
เขาไม่รู้สึกตัวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
นี่มีแผนว่าเขาจะบวชด้วยนะ

เราดูเลิกบวชไว้แล้วสามวัน ธรรมดาเขาก็คุยธรรมดาแล้วก็ยิ้มแล้ว
ส่วนพ่อของ คนก่อเหตุนะฮะ

ญาติ รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางแก้วนะครับ
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุสิบตำรวจเอกวันเฉลิมนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นสายตรวจจราจรอยู่ที่สพพุทธมนตร

แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สพนครชัยศรี

เมื่อมีนาคมที่ผ่านมา
คือทางต้นสังกัดบอกเขาไม่เคยมีอาการแสดงบ่งบอกว่าป่วยนะครับ

ผู้บังคับบัญชาบอกว่าก็พอทราบว่าป่วยอยู่นะ
แต่จะมอบหมายให้ทำงานลักษณะงานใกล้บ้าน

แต่ไม่เคยมีอาการอะไรตอนที่ไปทำงาน
แต่ที่บ้านบอกรักษาอาการทางจิตมาหกปี

แต่ปีที่แล้วปีหกห้าบอกที่บ้านว่าหายแล้ว

ไปทำงานไม่เป็นไรกลับมาที่บ้านเครียดยิงปืนขึ้นฟ้าทุกวัน

แต่ที่บ้านต้องต้องบอกหัวหน้างานเขาหน่อยนะอย่างนี้นะเขาจะได้ตรวจ สอบให้ได้นะ ใช่ค่ะแล้วคือยิ่งคนอยู่กับอะอยู่กับเรื่องเครียดๆแถมมีอาวุธอยู่ในมือแบบนี้อันตรายมากจริงๆนะคะไม่ทำร้ายคนอื่นก็ทำร้ายตัวเอง
อย่างส่วนอันนี้เครียดเหมือนกัน